ลงชื่อแล้วด่วนเลยนะด่วนเลยนะเข้ามาเลยนะ สีไหนก็เลือกได้นะคะน้ำมันตะเกียงขวดละ
สิบบาทค่ะดอกไม้ตามกำลังศรัทธา
ถ้าเป็นองค์นะคะ นอกจากและจะคุณประโยชน์จากคุณแม่ เฉยๆนะคะ อยากได้ที่ความสุข ความที่สุดที่ก่อนจะมีความ

บาดแผลก็ได้ บ่ต้องเล่นหลายโรคมากลาภหาย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นตีสามขึ้นแล้วปู่มาหานี่ ตื่นขึ้นเที่ยงคืน ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์โลด